ไปดูที่อุบลราชธานีกันหน่อยนะคะมันมีไฟไหม้กลางชุมชน
แล้วลมก็พัดแรงด้วยคือลมเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ไฟยิ่งลามเร็วขึ้น
สุดท้ายแล้วไฟไหม้บ้านวอดไปห้าหลังค่ะแน่นอนเวลาเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
หลายคนก็จะนึกถึง กู้ภัยพระเอกนักบุญที่เป็นฮีโร่ของใครหลายคน
คุณบินคุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะลงพื้นที่เลยให้กำลังใจ
แล้วก็มอบเงินส่วนตัวช่วยเหลือหลังละห้าหมื่นบาทเลยนะคะเนี่ยจากเหตุไฟไหม้บ้านของนางพันธ์สายไหม
ขณะที่ลมก็พัดแรงก็ลามไปติดบ้านข้างเคียงเจ้าหน้าที่ระดมรถน้ำจากเทศบาลนครอุบลราชธานี
แล้วก็พื้นที่ข้างเคียงฉีดน้ำสกัดเพลิงนานเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะ
บ้านเรือนได้รับความเสียหายไปห้าหลังคาเรือน
ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยก็ต้องไปอยู่จุดพักพิงชั่วคราวบ้านครูเมืองก่อน
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีบ้านอยู่แล้ว ครับ

คุณบินบรรลือฤทธิ์ดารานักแสดงชื่อดังแล้วก็ทีมงาน
ลงพื้นที่มาให้กำลังใจผู้ประสบภัย
แล้วก็มอบเงินเยียวยาให้กับทั้งห้าครอบครัว
เป็นบ้านที่เสียหายทั้งหมดครอบครัวละห้าหมื่นบาท
ส่วนบ้านที่เสียหายบางส่วนก็เป็นครอบครัวละสามหมื่นบาท
ท่ามกลางบรรยากาศการต้อนรับที่อบอุ่น
ของชาวบ้านคู่เมืองแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
คุณบินบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยมันประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง
เขาอยู่ระหว่างออกเดินทางไปทำธุระที่ศาลจังหวัดเยอะโสธร
กว่าจะมารู้เรื่องเนี่ยก็เกือบเที่ยงแล้ว
ตอนที่เขาถึงที่เยอะโสธรพอดี
ก็เลยเสร็จธุระแล้วถึงได้รีบเดินทางลงพื้นที่
มาให้กำลังใจพี่น้องผู้ประสบภัยเนี่ยค่ะ
ก็เราก็ให้กำลังใจกับพี่น้องนะครับที่ โดนไฟไหม้บ้านนะฮะทั้งทั้งห้าหลังนะครับแต่หลังเนี่ยสามหลังเนี่ยก็คือหนักๆก็เป็นเงินส่วนตัวที่เราที่ที่ผมมอบให้นะครับก็ถือว่าได้ได้ได้เต็มที่ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ก็มอบให้กับสามหลังหลังละห้าหมื่นบาทนะครับเป็นการเยียวยาเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสามครอบครัว
ส่วนครอบครัวที่โดนไฟไหม้เล็กน้อยนะครับ
ก็พอยังอยู่บ้านได้นะตอนนี้ก็ครอบครัวละสองหมื่นนะครับ
ก็อยากเป็นกำลังใจให้นะครับ
เพราะว่าสิ่งนี้มันไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
แล้วก็ไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นมา
ส่วนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองนายทัศนัยวราพรม
พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจากอำเภอวารินชำราบ
ก็มาสำรวจพื้นที่ความเสียหายแล้วนะคะ
แล้วก็เตรียมขอรับงบประมาณสนับสนุน
ช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านที่ถูกไฟไหม้ให้รวดเร็วที่สุด
แล้วก็เตือนประชาชนเลยค่ะช่วงนี้เนี่ยสภาพอากาศค่อนข้างร้อน
ลมก็แรงมันเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดไฟลุกลามได้ดีมาก
เพราะฉะนั้นใครจะออกจากบ้านดับไฟให้หมด
ปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าป้องกันไม่ให้มันเกิดอุบัติเหตุ
ไฟใหม่ไฟฟ้ารัดวงจรต่างนานา
มันจะได้ไม่เกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ
เพราะว่าบ้านบริเวณชุมชนตรงนั้นค่อนข้างเก่า
มันเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้แบบนี้ประจำ